คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้พวกคุณเมาส์มอยกันไปเรื่องของคุณก้อยรัชวิน

ดิฉันไม่ได้มาดิฉันเกาะติดอยู่หน้าจอ
ดูอยู่ว่าท้องคุณก้อยเนี่ยเอ๊ะทำไมมันย้ายใหญ่จังได้ลูกแฝดหรือเปล่า
นี่ดูอยู่ที่บ้านก็มีความสงสัยเหมือนกันคุณผู้ชม
แล้วเหมือนว่าคุณก้อยกับคุณตูนจะได้ยินความสงสัยของพวกเราดังไปถึงที่บ้านเขานี่

เขาก็เลยอัดคลิปมานะคะให้คลายสงสัยกันเลยค่ะ

แน่นอนว่าลูกที่อยู่ในท้องตอนนี้ไม่ใช่ลูกแฝดค่ะ
แต่ที่ท้องใหญ่เป็นเรื่องธรรมชาติเลย
คุณแม่ดูแลตัวเองดีบำรุงดีนะ
ในคลิปที่สาวก้อยกับพี่ตูนเนี่ยเผยให้เห็นวินาทีที่ทั้งคู่เขาไปอัลตราซาวน์มาคุณนี่
แต่เท่าที่สังเกตเขาบอกว่ามีน้องคนเดียว
ก็ลุ้นกันอย่างอื่นมากกว่าดีกว่า

ลุ้นดีกว่าเออว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
เพราะอย่างนี้คุณพี่ตูนเนี่ยแกบอกว่า
จริงลูกจะเป็นลูกหญิงหรือลูกชาย
ก็ได้ได้หมดเพราะว่ารักทั้งหมดเลย
แต่ถ้าเลือกได้พี่ตูนขอโหวตลูกชายแล้วกัน

สาวก้อยเนี่ยต้องจ่ายพี่ตูนเอามาเลยนะหนึ่งล้านบาท

ทำไง ถ้าได้ลูกสาวปุ๊บพี่ตูนจ่ายเลย

คุณผู้ชมค่ะเดิมพันสูงใช้เล่นนะแต่ดูท่างานนี้
พี่ตูนมีลุ้นว่าจะต้องเสียสตางค์ให้กับคุณก้อยค่ะ
รับขวัญลูกแน่เลยเพราะว่าคุณหมอเนี่ยนะคะ
จากในคลิปอัลตราซาวน์เนี่ยเขาวิเคราะห์มาบอกว่าน่าจะเป็นลูกสาว
เปอร์เซ็นต์ เลยไปทางลูกสาวเดี๋ยวไปฟังเสียงความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ทั้งคู่กันหน่อยนะจ๊ะ สองอาทิตย์จะรู้เพศ เอาเป็นว่าเอาให้ผลเลือดออกมาเป๊ะ
แล้วก็โครงสร้างทุกอย่าง สมบูรณ์เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาบอกกันเนาะด้วยความที่ขนาดเขายังเล็กมากอะเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่มันงอกมานั้น นะ คืออะไร ใช่ น่า จะพัฒนาต่อไปนะ ก็จริงๆแล้วก็เรื่องโครโมโซมเรื่องความสมบูรณ์ต่างหากที่แบบเราคิดว่าน่าจะแบบ สำคัญที่สุดเลยครับเรื่องเพศก็เป็นเรื่องแบบ
ถ้าเขาสมบูรณ์แล้วก็ได้หมดเลยสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็แม่สมบูรณ์พอแล้ว อะไรก็ได้นะ คุณที่ขึ้นซับให้ตอนพี่ตูนพูด ดิฉันฟังพี่ตูนไม่ออกว่าพี่ตูนพูดอะไร เออเขาถนอมเสียงเอาเป็นว่าได้ลูกหญิงลูกชายเราก็ยินดีทั้งหมดนะคะคุณก้อยดูแลตัวเองดีมากเสียง เบา
นะตัวนิดเดียวเองแต่ว่าท้องใหญ่
มากเลยแปลว่าแบบอายุคันสมบูรณ์แล้วก็เด็กในท้องสมบูรณ์มากนะคะ สุดยอด
แต่นานทีปีหนจะได้เห็นพี่ตูนเวอร์ชันนี้นะคะ
ละมุนละม่อมจะร้องเพลงให้ลูกฟังแล้วอะ
อยากรู้นะว่าถ้าลูกคลอดพี่ตูนจะร้องเพลงกล่อมลูกว่าอะไร
เป็นชาวล็อกเหรอ
เอ็นดูอาจจะมีเวอร์ชันนั้นก็ได้นะ